ผู้ที่เขาอ้างว่ามีเวทมนต์นะมีความศักดิ์สิทธิ์ เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นคนก็แจ้งเราเข้ามาเยอะ โอ้โหเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เนี่ย
นี่ล่าสุดมีคนแจ้งเราเข้ามาบอกไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวีช่วยตรวจสอบให้หน่อย
มีแม่ชี แม่ชีอยู่คนหนึ่งที่นครพนมนะฮะ ค่ะ
อ้างว่าตัวเองเนี่ยสำเร็จอรหันต์ ลงมาโปรดชาวบ้านนะ
แต่ถ้าอยากได้บุญนะต้องจองกองบุญ นะจองกองบุญจะเป็นเงินเท่าไหร่ก็ว่าไป ค่ะ
ได้ทองคำสักหนึ่งสลึงก่อนนี่มีอย่างนี้ด้วย

ดูคลิปก่อนดูคลิปของแม่ชีคนนี้ก่อนนะฮะ มีคนเอาเงินมาให้ห้าหมื่นบายสีทำพิธีจ้ะ ยานเราให้ มีเศรษฐีมาหาห้าหมื่นบาทของอยู่ นี่จำไว้นะ สายใดก็แล้วแต่จำ
ช่วงนี้ มังกังสังกังมังกังสังกังมังกังสังกังมังกังสังกังมังกังสังกัง เดี๋ยวอยู่จะทำอะไรกับเราแปลกๆในฐานะพระอิศวรเจ้ายานยูให้ทำเราพูดแค่นี้แหละ ไซอิ๋วไม่ผิดกับเราเลย ไซอิ๋วร้องไห้กับเราปริจิจิจิจิจิตามเราไป นี่ ไซอิ๋วยังมาร้องไห้กับเราเลย นี่แกจะไปเจอไซอิ๋วที่ไหนก็ไม่รู้ อืม โอ้โฮ ค่ะ
เรียกคนที่คุยด้วยเรียกยูนะเออผสมภาษาก็ไม่รู้มันปนกันไปหมดฮะท่านผู้ชมครับ ฟังก็ไม่รู้แกพูดอะไรของแกนะเอาเป็นว่าเนี่ยฮะมีคนเขาถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ แม่ชีคนนี้นะครับ
อ้างถึงศาสดาศาสนาอื่นสามารถสื่อสารพูดคุยกับไซอิ๋วได้
แต่ปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าเขานุ่งห่มผ้าสีแดงแล้ว
สีคล้ายกับสีสีจีวรสีกรักของพระนะฮะพระสายธรรมยุทธ์นะฮะ
แล้วเรียกตัวเองว่าเป็นพระยาธรรมิกราช นี่นะฮะ คลิปนี้ถูกปรากฏ
ในสังคมออนไลน์นะครับแล้วก็มีผู้ที่ร้องเรียนมายังทีม
ข่าวของเราด้วยนะครับที่ไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวีบอกว่าแม่
ชีคนนี้คือถ้าจะมีพฤติกรรมพูดจาอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยมันก็
ส่วนหนึ่งแล้วแต่คนเชื่อคนไม่เชื่อใช่ไหม จะเป็นศาสนาใหม่
รัฐทกรัฐธิอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่ใครเชื่อใครไม่เชื่อแต่คน
ที่เขาร้องมาที่เราเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูนะฮะนี่นะฮะ
เขาส่งข้อมูลข้อความมาให้เราบอกแม่ชีคนนี้มีพฤติกรรมใน
การช่อกงเงินหลอกลวงเงินด้วยนะครับ
ด้วยการให้ชาวบ้านโอนเงินจองกองบุญ หากใครจองหนึ่งกอง
จะได้ทองคำไปหนึ่งสลึง ราคาค่าจองก็เท่าไหร่ก็ว่ากันไป
ลักษณะคล้ายกับแชร์ลูกโซ่ ถ้าแม่ชีท่านนี้ฟังอยู่ดูอยู่
หรือท่านสื่อสารกับเราได้ค่ะท่านช่วยบอกชี้แจงอะไรมาก็ได้
นะครับเผื่อท่านอยากชี้แจงถูกต้องใช่ไหมคะจะได้เป็นธรรมทั้งสองฝ่ายอืม
ท่านบอกโอ้โหไม่จริงเราไม่ได้หลอกลวงไม่ได้ช่อโกงค่ะเขา
เข้าใจผิดหรือว่าเขากล่าวหาอะไรก็ว่ามานะครับท่านผู้ชม
ครับเราให้ตินะฮะคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปนะครับไปที่นครพนมนี่ฮะติไปแล้วตามหาจนเจอ
สถานที่แห่งนี้ เป็นลักษณะสถานปฏิบัติวิปัสสนา เขาชื่อสถาน
ปฏิบัติวิปัสนาพุทธศิกขีอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนคร
พนมนะฮะเป็นที่อยู่ของแม่ชีอรหันต์คนนี้นะฮะท่าน
ผู้ชมครับ เนี่ยที่หน้าสำนักของเขาเนี่ยมีรูปโป้งรูปปั้นอะไร
เยอะแยะไปหมดนะครับลักษณะก็เหมือนกับบ้านเรือนทั่วไป
นี่แหละค่ะแต่เนื้อที่ก็พอสมควรนะหกไร่นะติด
ป้ายว่าเป็นสถานปฏิบัติธรรมนะครับ ข้างหน้าก็มีรูปปั้น
ต่างนะครับรูปปั้นของพระพุทธเจ้าก็มีพญานาคก็มีเสือ
นะหรือว่าช้างนะครับ เยอะแยะไปหมดนะฮะตรงนี้นะครับ นับร้อย
องค์อะติบอกนะครับที่เห็นเนี่ย ประตูทางเข้าออก
ก็ลักษณะจะทาสีทอง แต่ถูกปิดเอาไว้ นี่เป็นประตูบานใหญ่
แบบนี้นะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งที่โกนผมนะฮะ แล้วก็นุ่ง
ชุดสีขาวเนี่ยที่เขาออกมาหลังจากเห็นสื่อมวลชนเห็นนักข่าวของเราไปถึงเนี่ยฮะ
เขาบอกว่านี่เป็นสถานที่ส่วนบุคคลเข้าไม่ได้เราก็ต้องเคารพตรงนี้
ก็พยายามถามหาแม่ชีอะว่าเออแล้วแม่ชีที่นุ่งผ้าห่มห่มผ้าสีแดงแดงกรักอะ
แล้วเคยมีคลิปนุ่งขาวห่มขาวอ้างตัวเป็นพระอรหันต์สำเร็จอรหันต์
หรือตอนนี้อ้างตัวเป็นภรรยาธรรมิกราชเนี่ยท่านอยู่ไหม
นักปฏิบัติธรรมที่ออกมาที่หน้าประตูที่เราเจอเมื่อสักครู่นี้ที่ติยืนคุยด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าแม่ชีคนดังกล่าวเนี่ยเธอเป็นพระอริยะมีกายทิพย์
นี่ฮะเขาบอกกติถามหาแม่ชีคนนั้นใช่ไหม
ชีที่ติถามถึงเนี่ยคือพระอริยะมีกายทิพย์นะ
ลงมาแสดงธรรมให้กับพระสงฆ์ ลงมาโปรดชาวบ้าน
ถ้ายังไม่มีบุญพอเนี่ยก็จะไม่ได้เข้าฟังธรรม
นักปฏิบัติธรรมที่ยังไม่มีบุญเพียงพอเนี่ยจะจะไม่มีเข้าฟังธรรมไม่ได้นะ
ก็เลยไม่แน่ใจด้วยว่าตอนนี้เนี่ยแม่ชีจะอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ด้วยนะครับ
จะอยู่ในสถานปฏิบัติวิปัสนาหรือเปล่าก็ไม่รู้
เพราะแม่ชีอรหันต์คนนี้เนี่ยจะมาแบบไม่รู้เวลามาไม่รู้เวลากลับ
แล้วเขาไม่ได้มาแบบบุคคลทั่วไปแบบนั่งรถเข้านั่งรถออกเดินมาเดินมาไม่ใช่
เขามาก็ปรากฏกายมาตอนไหนก็ไม่รู้
ศิษย์ลูกหาของหลวงปู่เทพน่าจะชอบธุดงค์ป่า หลวงปู่เทพโลกอุดร
ใช่ค่ะ อ๋อ คือไม่ได้อยู่ที่นี่ ไม่ค่ะถ้าธุดงค์กันค่ะธุดงค์ ค่ะ
จะเสด็จมาสั่งงานก็เหมือนอย่างนี้ค่ะ

แวะเวียนไปมาเหมือนแบบโลกทิพย์เนาะโลกทิพย์นิมิตให้พระ นิมิตให้พระอยู่นี่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอคือพอมา
เศรษฐกิจปุ๊บก็ไป แต่ไปไหนเรา ค่ะ
ไม่รู้เหรอคะ เพราะโลกของท่านเป็นโลกทิพย์ ใช่ค่ะ ไม่รู้ ใช่
เป็นยังไงโรคจิตเป็นยังไงครับ

โลกที่เราไม่รู้เหนือ

เพราะว่าท่านเป็นพระอรหันต์เหมือนหายตัวได้อย่างนี้อะไร

สื่อของหลวงพี่อย่างเงี้ยค่ะเราพระพระที่นี่อย่างเงี้ยค่ะเราเป็นแค่ผู้ปฏิบัติ

คือผู้หญิงคนนี้ที่โกนศีรษะนุ่งขาวห่มขาว

แล้วก็มีพระอยู่ด้วยที่นี่นะครับ

เขาเหมือนกับเขาใช้คำว่าเสด็จเลยนะนะ

กฏตัวไปปรากฏตัวมานะครับ

รูปหนึ่งเดินออกมาจากสำนักปฏิบัติธรรมตรงนี้นะครับ

พระรูปนี้บอกว่ามาจากนครสวรรค์

ก็เลยถามว่าแล้วท่านรู้จักแม่ชีที่ห่มผ้าสีแดง

ว่าจะมีไม่มีอยู่ไหนอะไรยังไง

มั่นในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เพียงพอ
ลักษณะเหมือนกับบ่ายเบียงอะ
ไม่อยากพูดถึงแม่ชีคนนี้ อืม
ดมีอะไรเรียบร้อย อืม

เห็นว่าท่านจะมาแสดง

แล้วไม่ต้องไปใส่ใจ แต่สิ่ง ครับ

ตอบ คือทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดเราไปหา
ตอบว่าสิ่งนั้นคือจริงไม่จริงใช่
ไหมโยม ครับ สู้กับเราเอาที่ว่าเป็นสิ่ง

เรานำมาใช้เนี่ยเกิดประโยชน์

อ้างโดยว่าตัวเองเป็น อะไร

อืม

แบบเนี้ย นี่ฮะ

เอาเป็นว่าพระรูปนี้ก็เนี่ย

ก็ไม่แตกต่างจากทำทั่วไป
ค่ะ แต่แม่ชีคนนี้อยู่ไหน
เนี่ยไม่ได้บอก

ต้นล่ะค่ะเรื่องความเชื่อความศรัทธา

แต่ถ้าสมมุติมันมีประเด็น
เรื่องของการหลอกลวงจนมีคนได้

คุณผู้ชมลองฟังตรงนี้ดูนะคะ
คือติทีมข่าวของเราเนี่ยค่ะ

เขาก็ รู้จักกับนางเพลินพรมแดน
เพลินเนี่ยนะเป็นลูกศิษย์ของแม่ชีคนนี้

แล้วแม่ชีคนนี้ก็อ้างตัวแบบนี้จริง
บอกว่าเป็นพระยาธรรมิกราช

คือที่รู้จักกับนางเพลินเพราะว่านางเพลินสนิทกับแม่ยาย

แล้วบังเอิญบังเอิญนางเพลินไปเป็นลูกศิษย์ของแม่ชี
นางเพลินถือพานใส่ทองมาเลย
มาหาแม่ยายที่บ้าน
มาบอกว่าทำบุญกันไหม

เขาเรียกว่ากองบุญอภินิหาร
หรือกองผ้าป่าทองคำครับ
กองละ สามพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท

จะได้รับทองคำหนึ่งสลึง

ร้านทองเขาการันตีเลยว่าทองจริง
สลึงละกี่พันอะไรก็ว่าไป ครับ

ทองมาจริงแล้วไปตรวจสอบ
กับร้านทองอ้าวทองจริงนี่

บาทหนึ่งก็สี่สลึงใช่ไหม

แต่ว่าทำบุญแค่กองละสามพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท

คราวนี้มาให้ภรรยาของในตั้ม
สี่กอง กองละ สามพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท สี่กองเลยนะ ครับ
ก็ได้ทองมาเลยสี่สลึงคือบาทหนึ่งครับลองไปร้านทองว่าทองจริงไหม
อ้าวทองจริงขายได้สองหมื่นสี่ ลงทุน ไป หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบ บาท ทำบุญไปหมื่นสี่
ได้ทองมาบาทนึงขายได้สองหมื่นสี่เอากำไรนี่ อุ้ยกำไรเป็นหมื่น
เออกำไรนี่ นั่นน่ะสิ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะกำไรเป็นหมื่นเลยนะ อืม
เดือนมีนาคมที่ผ่านมา ก็เลยซื้อมากขึ้น ก็ซื้อกองผ้าป่าอีกเยอะเลย ครับ อ่า
เพราะคราวนี้กองผ้าป่าเขามีโปรโมชั่น โปรโมชั่นกองผ้าป่า ยังไงฮะ
เขาซื้อเนี่ยแปดสิบกอง สองแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบบาท
ซื้อแปดสิบกองเลยเหรอ แปดสิบกองแต่เขาบอกว่าก็ได้ข้อมูลมาว่ามันมีโปรโมชั่น
ถ้าซื้อเยอะก็ได้เยอะแล้วคราวที่แล้วที่ซื้อซื้อกองบุญไปเนี่ย
ก็ได้ทองคำมาจริงจริงทองจริงด้วยขายได้จริงจริงด้วยครับ
นี้ลงทุนแปดสิบกองเลยอะค่ะฟังเสียงในตั้มผู้เสียหายนะคะ
เขาเรียกเป็นกองเส้นหนึ่งคือกองหนึ่งเรียกเป็นกองผ้าป่า
ก็คือขายได้ณตอนนั้นเริ่มแรกคือกองละ สามพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท
ครับ จะขายได้ในราคาทองณตอนนั้นถ้าคุณเอาเป็นทอง
ประโยชน์ที่คุณจะได้คือหนึ่งถ้าทองราคาพุ่งในช่วงนั้น
คุณจะได้มากกว่า หกพัน อาจจะ หกพันห้าร้อย หกพันเจ็ดร้อย หกพันแปดร้อย อะไรแบบนี้
แต่ถ้าทองราคาตกก็ไม่ถึงหกพันครับแต่ถ้าจะเอาเป็นเงินสด
ก็คือหกพันตายตัวเลยก็จะมีโครงการมาเรื่อยนะมีวันที่
วันนี้ตอนนี้นะเอาไหมเอากี่กองเหลือกี่กองก็จะไปให้คนอื่น
ครับก็แฟนเอาสี่กองแม่ยายเอาสี่กองก็วันถัดมาก็เอาทองมาให้
แปดเส้นเลย นี่ค่ะคุณผู้ชมลองดูว่าแบบนี้เขาเรียกว่าอะไร
คือแปดสิบกองเนี่ยกองละหนึ่งสลึง สลึงหนึ่งบาทหนึ่งก็สี่สลึง ค่ะ
แปดสิบกองเท่ากับคุณจะได้ทองคำน้ำหนักทองคำยี่สิบบาท โอ้โห
ยี่สิบบาทถ้าถ้าบาทละสองหมื่นคุณจะต้องได้ประมาณสี่แสน
ก็คือกำไรเป็นเท่านึงเลยอะ ใช่ ลงทุนไปสองแสนสาม โอ้โห
กำไรเป็นเท่านึงเลยอ่าตัวผู้เสียหายคนนี้นะคะ
ตั้มคนนี้บอกว่าบอกตรงตรงเลยนะว่าผมอะ
ไม่ได้รู้จักกับแม่ชีเป็นการส่วนตัวครับไม่เคยไปทำบุญ
ไม่เคยไปปฏิบัติธรรมที่สำนักปฏิบัติธรรม ก็รู้เรื่องราวของแม่ชีมาจากนางเพลินนี่แหละ
อืม นางเพลินน่ะบอกว่าแม่ชีห่มแดงปฏิบัติธรรมจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์มาโปรดคนตกทุกข์ได้ยาก
ช่วยเหลือให้มนุษย์ร่ำรวย นี่บอกลงมาเพื่อช่วยเหลือให้มนุษย์ร่ำรวย ครับ
แล้วก็อ้างว่าแม่ชีเนี่ยเงินเยอะเขาก็ตั้งเป็นกองบุญ
อยากจะช่วยเหลือชาวบ้าน กองบุญที่ว่านี้มันมีอยู่สามกอง ครับ
กองบุญองค์ปฐมสมเด็จสมณะโคดม กองบุญหลวงปู่เทพโลกอุดร อ่า
เขาบอกว่าจะช่วยเหลือชาวบ้านให้ร่ำรวย
ตั้มผู้เสียหายบอกว่าเขาก็ทวงเงินคืนจากแม่ชี
เพราะเขารู้สึกว่ามันแปลก มันไม่ปกติแล้ว
มันไม่มีอะไรที่ลงทุนในกองบุญแล้วได้ทองคำมาแล้วได้กำไรเป็นเท่านึง
เพราะไอ้ที่ลงลงไปตอนแรกเนี่ยทองจริงมันยังไม่มา
ใช่ไงครับทีนี้ค่ะพอขอเงินคืนจากแม่ชี
แม่ชีบอกว่าไม่ว่าง ตรวจชะตามนุษย์อยู่ ไม่ว่าง

ตรวจชะตามนุษย์อยู่จ่ายเงินคืนไม่ได้ ครับ
ตั้มผู้เสียหายคนนี้บอกผมไม่ไหวผมแจ้งความ
อืมเพราะว่ามีภรรยามีญาติญาติที่เสียรู้สูญเงินให้กับแม่ชี
หกแสนกว่าบาทนะคะคุณผู้ชม
ช่วงที่ช่วงที่ยังไม่มีปัญหาผมก็คิดว่าไม่นะครับ
แต่ว่าผมต้องยอมรับจริงว่า
อันนี้อยากให้เป็นเคสกรณีศึกษาด้วยว่า มันความโลภ

เขาอาจจะบอกว่าเขามีอิทธิปฏิหารอะไรสักอย่างก็ได้นะครับ
เพราะว่าตอนที่มันมีปัญหาที่สายของของแม่เพลินเนี่ย
ที่ไม่ได้รับเงินที่ไม่ได้รับเงินหรือรับอะไรเนี่ย
เป็นเพราะผม เป็นเพราะผมคนเดียวที่ไปถอน
เกิดสร้างความไม่พอใจให้พระอาจารย์ ก็คือถอนก็ถอนหมดเลย
แต่กลับไม่บอกว่าคืนเงินวันไหนตอนไหนครับ
แล้วก็ถ้าจะเอาเรื่องเอาอะไรก็ระวังตัวให้ดี

กันเนี่ยแหละครับจากพญาธรรมิกราชพระโพธิสัตว์

นี่นะคะคือครั้งแรกที่ลงทุนไปในกอง
มันได้ทองคำกลับมาจริงไงแต่พอครั้งหลังที่ลงไปเยอะเยอะเนี่ย
มันไม่ได้ไงพฤติกรรมของแม่ชีห่มแดงเนี่ยนะคะ
จะตั้งกองบุญขึ้นมาในลักษณะแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ให้ลูกศิษย์ไปชวนคนมาร่วมในกองบุญ กองบุญเนี่ยเขามีหลายราคา
สามพันกว่าบาทบ้างแหละสองพันกว่าบาทบ้างล่ะ
แล้วแต่ช่วง ว่าช่วงไหนโปรโมชั่นยังไงนี่นะคะเป็นแบบนี้
นางศรีทองนามสมมุติชาวบ้านอีกคนนึงที่เขาก็ตกเป็นเหยื่อของแม่ชีห่มแดง
เขาบอกว่ารู้จักกับนางเพลินเหมือนกันนางเพลินเนี่ยมาชวนให้ร่วมทำบุญ
รู้จักเมื่อปีก่อน ก็เลยร่วมกันซื้อกองบุญทั้งครอบครัวเลยนะคะ
สองร้อยสิบห้ากองอะคุณผู้ชม เคยได้ทองรูปพรรณมาห้าสลึง
เคยได้รับเงินคืนบ้างแต่บวกลบคูณหารแล้วเนี่ย
ตอนนี้สูญเงินไปหกแสนกว่าบาทค่ะ
เพื่อนคนนี้ชื่อนางเพลินใจเขาเขาไปประจำเขาแบบ เหมือนทุก ทุกอาทิตย์ต้องไปปฏิบัติธรรมต้องวันหยุดต้องไปปฏิบัติธรรมเลื่อมใส ศรัทธาแล้วก็เอาบุญมาฝากบ่อยๆแบบเออเพื่อนมีบุญนั่นนะทำบุญนั่นบุญนี่ก็เออก็บริจาคไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ
สร้างโน้นสร้างนี้แบบพระอาจารย์เพิ่นทำบุญสร้าง เครื่องทำเครื่องช่วยหายใจ ทำผ้าป่าทำอย่างช่วยคนผู้ป่วยติดเตียงเพื่ออะไรเออเราก็ช่วยศรัทธาก็ช่วยไป ก็เขาบอกเขามาแจกแต่ให้เราทำบุญรองรับเอาเหมือนกับเราทำบุญไปสองสองห้าห้าสามห้าห้าสองแปดแปดสองเก้าเก้า สามห้าห้าแล้วแต่ว่าบุญใครบุญมันเพิ่นบอกว่ามาแต่ละวันบุญไม่
ท่ากัน ใครมีบุญก็จะได้แบบได้จ่ายน้อยหน่อย แต่ก็ได้หกพันเหมือนเดิมประมาณนี้ค่ะ ดูสิคะ บุญใครบุญมันบุญกรรมไม่เท่ากัน กองบุญเลยราคาไม่เหมือนกันแต่ละวัน นางสีทองบอกว่าเขาก็ติดต่อเข้าไปผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไปทวงเงินจากนางเพลินที่เป็นลูกศิษย์ของแม่ชีห่มแดงอะนะคะ แต่เขาก็บ่ายเบี่ยงตลอดระยะหลังๆไม่ใช่แค่บ่ายเบี่ยงอย่างเดียวข่มขู่ด้วยนะบอกว่าโอ้โหมาทวครับ อืมครับ งเงินแบบเนี้ยเดี๋ยวพระยา
จะมาเอาชีวิตชาวบ้านปลาปากเป็นร้อยชีวิตนะ ถ้าใครไปแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยไม่ได้นะ แบบนี้ค่ะ
เขาไปแจ้งความแล้วนะฮะ แม่ชีห่มแดงฮะ คดีช่อโกงที่โทษแดงด้วยนะฮะ แต่เขาแจ้งความ
สารท่านไม่ปรานีนะฮะคดีพวกนี้นะครับหรือว่าถ้าตัวเองไม่ได้หลอกเขา
ไม่ได้ทำผิดอะไรก็ออกมาหาตำรวจใช่ไหมออกมาชี้แจงความจริงก็ได้นะครับ
ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นเราก็พร้อมจะเป็นสื่อกลางให้นะครับ
อันนี้คือเรื่องของที่ไปบอกเขาเรื่องกองบุญนะ
อ่าทองหนึ่งสลึงอะไรพวกเนี้ยที่ชาวบ้านเขาบอกโอ้โห
ทองเทิงไม่ได้เงินศูนย์ไม่ต้องเยอะของเงินคืนก็ไม่ได้นะครับ
มีผู้เสียหายบางรายไปแจ้งความมาแล้วนะครับส่วนสถานที่
สถานที่ที่เป็นพื้นที่ปฏิบัติวิปัสสนา หลังจากที่ทราบข่าวทราบเรื่องนะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ฮะทางนายอำเภอเมืองนครพนม
ในอำเภอสมลักษณ์ยกน้อยวงวันนี้ไปกับกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วนะครับแล้วก็แจ้งให้กับพระที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้
เพราะแม่ชีห่มแดงเขายังไม่ปรากฏกาย ค่ะ
เขาจะปรากฏเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ วิบวับวิบวับ อะไรไปหมดที่ผู้ปฏิบัติธรรมเขาบอกนะฮะ
นายอำเภอบอกให้พระรูปนี้บอกว่าเอาอย่างนี้
งั้นท่านเนี่ยไปหาเอกสารหลักฐานต่างมาให้ดูหน่อย
หนึ่งก็คือโฉนดที่ดิน ว่าที่ตรงนี้เป็นที่ของใครถูกต้องหรือไม่อย่างไร
ที่มาตั้งเป็นสำนักวิปัสนาปฏิบัติธรรมอะไรกัน
ใบสุทธิพระของท่าน ท่านบวชวัดไหน จำวัดวัดไหน
แล้วที่นี่มันไม่ใช่วัดไง สำนักสงฆ์ก็ไม่ใช่ ที่พักสงฆ์ก็ไม่ใช่
แล้วท่านมาจำวัดอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะ
หลังจากนี้ในอำเภอบอกว่าในส่วนของอำเภอจะไปตรวจสอบอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
เพื่อที่จะดูรายละเอียดต่างของสถานที่แห่งนี้นะครับ
เดี๋ยวจะขอเข้าไปตรวจค้นพื้นที่ภายในด้วยว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ
ตำรวจฝ่ายสืบสวนจังหวัดนครพนม วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ข้อมูลนะฮะของตำรวจเนี่ยบอกว่าเจอตัวแล้วนะครับ
เจอตัวแม่ชีคนนึงนะฮะที่ชื่อว่าแม่ชีการ์ตูน
เป็นหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการกับแม่ชีห่มแดง นะฮะยังไม่เจอแม่ชีห่มแดงนะครับ
นี่คือแม่ชีการ์ตูนเป็นหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการ
เอามาสอบปากคำแล้วแล้วก็เจอแม่ชีอีกคนนึงด้วย
ที่เป็นผู้ร่วมขบวนการตอนนี้เจอสองท้องที่
แม่ชีการ์ตูนอยู่ที่สพกุตาไก้ส่วนแม่ชีคนหนึ่ง
ตอนนี้ถูกคุมตัวอยู่ที่สพท่าอุเทนที่นครพนมนะฮะ
ส่วนผู้เสียหายรายใดนะครับที่เคยเจอเจอนะฮะ
จะอยู่ในพื้นที่ไหนก็แล้วแต่ท่านไปแจ้งความเพิ่มเติมได้
ตอนนี้กำลังตามหาตัวแม่ชีห่มแดงอยู่กรณีการช่อโกงนะ
ส่วนสถานที่เนี่ยนายอำเภอเมืองนครพนมบอกว่า
ยังไงก็ต้องเข้าไปตรวจสอบใช่ ไหมคุณตั้งสำนักปฏิบัติธรรม ค่ะ
แต่พื้นที่ตรงนี้คุณคุณอยู่เนี่ยคือที่อะไร

ลักษณะแบบนี้ไม่ได้นะคะก็ต้องมีการตรวจสอบเอาให้ชัดนะคะคุณผู้ชม